เดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นช่วงเดือนสุดท้ายของฤดูกาลผลไม้นะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เลยมีการจัดงาน
สีสันอาหารและผลไม้ภาคตะวันออกที่ตลาดอตกค่ะ
เพื่อที่จะสร้างการรับรู้กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวภาคตะวันออก

ติดตามจากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ
ฟู้ดทรัคขายทั้งอาหารคาวหวานและอาหารแปรรูป
ที่บริเวณลานจอดรถตลาดออตก.

ร้านซีฟู้ดทรัคขายอาหารทะเล
เข้ามาในโซนงานแล้วได้กลิ่นอาหารทะเลย่างร้อน
ให้ฟิลเหมือนได้ไปเที่ยวภาคตะวันออกจริงเลยค่ะ
งานนี้จัดมาทั้งกุ้งตัวโตปลาหมึกหอยหวาน
แต่ที่เป็นไฮไลท์เด็ดของดีหาทานยาก

กับน้ำจิ้มซีฟู้ดฟินสุดค่ะ
อาหารทะเลแห้งแปรรูปร้านแก้วหมวย
มาไกลจากน้องมนต์จังหวัดชนบุรีค่ะ

ขายทั้งกุ้งแห้งปลาแห้งมาให้ได้ช็อปกันถึงที่
จับคู่กันมากับร้านข้าวหลามหนองมนต์
เนื้อข้าวเหนียวหนึบหอมกะทิ
กระบอกเล็กนี้ สี่สิบ บาท

เพื่อใครอยากไปอร่อยกันต่อที่หนองมนต์ค่ะ

คือบุฟเฟ่ผลไม้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ทานได้ไม่อั้นในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง
ใครอยากอิ่มอร่อยผลไม้ในราคาสบายกระเป๋า

เพราะรับแค่จำนวน หนึ่งร้อย คนต่อวันเท่านั้นค่ะ
สำหรับผู้ที่จะมาทานบุฟเฟ่ผลไม้ภายในงานนี้นะคะ

หยิบเลือกผลไม้ไปทานได้ไม่อั้นเลยค่ะ

ในราคาหัวละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
จัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.
โดยนำของดีจากภาคตะวันออกมารวมไว้ในงาน

ในช่วงสุดท้ายของฤดูการผลไม้นี้ค่ะ

จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกส่วนหนึ่ง

ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ย

แล้วก็เลือกซื้อผลผลิตทางการเกษตรนะคะ
แล้วก็อาหารที่มีชื่อเสียงในตลาดออตกอยู่แล้วนะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็มีนโยบายในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวเข้าสู่ภาคตะวันออกในชื่อว่าสีสันตะวันออกนะคะ ซึ่งหนึ่งในสีสันนั้นก็คือสีสันแห่งผลไม้นะคะ
ช่วงการจัดงานของเทศกาลผลไม้มีระยะเวลายาวนาน
เนื่องจากผลผลิต ทางผลไม้ออกมาเยอะนะคะ
เราก็เลยได้จัดกิจกรรมเพื่อเสริมในช่วงของปลายฤดูกาลอีกครั้งหนึ่ง
ที่ตลาดออตกแห่งนี้ระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายนถึง สอง กรกฎาคมนี้นะคะ
ททคาดว่าจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้
จะช่วยให้เกิดเงินสะพัดจากการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคตะวันออก
เพิ่มขึ้นอีก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท
และเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการค้าขายในตลาดออตกอีกทางหนึ่ง